ไปดูเรื่องของขี้หมากันหน่อยค่ะ จากเรื่องขี้หมาทำให้เพื่อนบ้าน
ทะเลาะระหองระแหงกันมานานสุดท้ายถึงขั้นถอยรถชนน้องสาวคู่กรณี
แล้วทับซ้ำอะค่ะโอ้โหเรื่องนี้ก็โหดเยี่ยมเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเราไปคุยกับทั้งสองฝั่งมาแล้วอยากให้คุณผู้ชมลองฟังความทั้งสองข้าง
แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้วกันว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ

คือเป็นวงจรปิดของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยคนเขาก็วิ่งกันกรี๊ดแล้ววิ่งกันออกไปดูที่นอกบ้านนะคะ เหตุการณ์เกิด
ขึ้นพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ มีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะนอกจากเสียงเร่งเครื่องอะค่ะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องมานะคะตอนตำรวจมาถึงเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สีครีมคันหนึ่งล้มอยู่กลางถนน คนที่ถูกชนและถอยทับเนี่ยคือน้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีนะคะน้องอาการสาหัสเลยเพราะว่าช็อตแรกน้องโดนชนจนล้มหัวฟาดพื้นแล้วโดนกระบะถอยทับซ้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ ทีม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นพี่ชายของน้องคนเจ็บอะค่ะ
เขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งทุเรียนให้กับลูกค้า

ออกจากบ้านมาได้สามร้อยเมตรเจอกระบะสีบรอนขับสวนมา
แล้วเจตนาเปิดไฟสูงส่องหน้าเขา มองทะลุเข้าไป ครับ
เอ้าคนขับมันนายอำนาจนี่
นายอำนาจเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่เคยมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะระหองระแหงกับเขามาโดยตลอด
เขาก็เลยโกรธเพราะรู้สึกว่าตั้งใจเปิดไฟสูงใส่หน้าหาเรื่องเขา
กำลังจะขี่ไปปุ๊บตีรถกลับเลยนะคะ
วนรถกลับมาแล้วขี่ไล่ตามนายอำนาจไปจนถึงกลางสี่แยก
ขี่ไปประกบแล้วตะโกนด่าหลังจากนั้นสองคนก็จอดรถลงมาทะเลาะกัน
ตอนแรกเขานึกว่าจบแล้วพอเหมือนกับต่างคนต่างด่ากันหนำใจแล้วอะค่ะ
ตัวเขาก็คือนายนโรดมเนี่ยนะก็เดินกลับมาที่มอเตอร์ไซค์
กำลังจะแยกย้ายอยู่อยู่ในอำนาจใส่เกียร์ถอยพุ่งมาชน
เขาเห็นปุ๊บเขาก็กระโดดหนีแต่น้องสาวอะค่ะกระโดดหนีไม่ทัน
โดนชนเติ้งเข้าไปล้มลงกับพื้น
แต่ล้มลงกับพื้นแล้วมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าตอนโดนล้มเนี่ย
คือเขากำลังขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์กันอยู่ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ก็ล้มทับร่างน้องแล้วหนึ่ง
กระบะของนายอำนาจยังถอยซ้ำอีกถอยทับซ้ำเนี่ยจังหวะเนี้ย
คนเลยกรี๊ดเลยอะ ใช่ไงคะ เนี่ยเห็นไหมมันสองรอบอะ
ครับมันมีการเร่งเครื่องสองรอบอย่างนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุเขาก็รีบตรงไปที่ประตูฝั่งคนขับเลยพยายามจะถามว่าขับรถเหยียบน้องเขาทำไม
เขาบอกว่าเขาเห็นนายอำนาจหันไปหยิบเลื่อยไฟฟ้าเบาะหลังจะมาฟันเขาอีก
เขาก็เอื้อมมือไปแย่งมาแล้วนายอำนาจก็ขับกระบะหนีออกไปนะคะ
ผ่านไปสิบนาทีเอายังไม่จบอีกนะ เพราะว่า ฮะ
นายอำนาจกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกแต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
พาญาติมาด้วยพาน้าชายมา คนนี้คืออำนาจนะคะที่สวมหมวกเนี่ย
อำนาจกลับมาอีกครั้งพร้อมน้าชายแล้วน้าชายไม่ได้มามือเปล่า
เอาปืนมาด้วยแล้วยิงขึ้นฟ้าสี่นัดรัวเลยนะคะ
ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สุดท้ายเนี่ยตำรวจถึงมารวบเอาไว้ได้ค่ะ
นู้นผมอยู่เลนนี้ถ้าจะถอยมาหาผมอะ
จะมาคุยว่าเออเฮ้ยมึงมาด่ากูมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ถอยไปในเลนก็จบแล้ว
แต่นี่เขาถอยมุ่งมาหารถดูรอยเพราะเขาเขาจอดอยู่เลนนู้นแล้วนะ
อยู่เลนซ้ายวิ่งตามปกติแล้วอ่าครับแต่นี่เขาถอยมาหาผม
ผมอยู่เลนนี้นัดแรกเนี่ยยิงขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศากับถนน
สอง สาม สี่เนี่ยต่ำลงมาอ่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันมันก็อยู่ระดับนี้
โทษนะครับอยู่ระดับประมาณเนี้ยอ่าพอยิงนัดที่สี่เสร็จปุ๊บ
ปืนเนี่ยอยู่ระดับหน้าอกหมดเลยสายหมดเลยซึ่งตอนนั้นอะ
คนอยู่เยอะเป็นสิบยี่สิบคน ส่วนปมเหตุก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะคะ
มันเป็นเรื่องขี้หมาค่ะครับคือเรื่องขี้หมาในที่นี้ไม่ใช่การเปรียบเปลยนะ
เป็นเรื่องขี้หมาของหมาจริงจริงอะ คือตัวของนายนโรดมกับนายอำนาจ เอาเหรอฮะ
เขาเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านห่างกันแค่หนึ่งหลังนายนโรดมเนี่ยไปเข้า
เขาไปเช่าที่ดินหน้าบ้านในอำนาจเพื่อปลูกอ้อยคันน้ำ
แต่ทีนี้บ้านในอำนาจเลี้ยงหมา เวลาหมาขี้เนี่ย
เขาก็จะกวาดออกมาทิ้งที่ไร่อ้อยของเขามันก็ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ส่งผลต่อน้ำอ้อยด้วย
ก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยค่ะทะเลาะมาเรื่อย
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายนโรดมบอกว่า
ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุนี่คือการจงใจชนให้ถึงขั้นเจ็บหนัก
แล้วถ้าเกิดคืนนั้นพลาดเหยียบโดนจุดสำคัญน้องสาวเขาจะมีชีวิตรอดอยู่ไหม
ทีนี้พ่อของคนเจ็บนะคะก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้อาการของลูกสาวอะ
ขีดอันตรายแล้วเอ็กซาเรย์ที่ศีรษะก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไร
แต่ว่าตอนเกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่ว่าเลือดนี่อาบหน้าน้องไปครึ่งหนึ่ง
คือเลือดออกจมูกออกปากออกหูนะคะคือมันเกิดจากการที่น้องโดนชนแล้วล้มกระแทกกับพื้นถนนค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าอยากให้ดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน ส่วนคนยิงปืนน้าชายของนายอำนาจนะคะ
ก็พยายามจะโทรมาหาพ่อนะคือจะโทรมาเคลียร์เรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษา
โทรมาเคลียร์ในเรื่องของค่าเสียหายเยียวยาต่างแล้วบอกเออให้เรื่องมันจบที่ตรงนี้ได้ไหม
พ่อบอกว่าเรื่องยิงปืนขึ้นฟ้าพ่อไม่ติดใจ อันนี้พ่ออาจจะไม่ติดใจแต่ตำรวจต้องติดใจนะ
เพราะยิงปืนขึ้นฟ้านี่ผิดกฎหมายนะคะพ่อบอกยิงปืนขึ้นฟ้าพ่อไม่ติดใจเลย
แต่เรื่องถอยรถชนลูกพ่อ พ่อไม่เคลียร์เลยทั้งนั้น พ่อจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะนี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุมันจงใจทำให้ถึงแก่ชีวิต
มองว่าเป็นอุบัติเหตุไหม
ไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะว่าชีวิตเราใช้รถกันทุกวันรู้ว่าแบบไหนคืออุบัติเหตุแบบไหนคือจงใจเจตนา
ถ้าเขาล้มไปลักษณะที่รถยังไม่หยุดแล้วและเหยียบส่วนใดส่วนหนึ่งที่ถึงแก่ชีวิตได้ล่ะ
ทีมข่าวเราไปที่บ้านในอำนาจนะคะก็จะไปคุยกับฝั่งนั้นเหมือนกันว่าเอาเรื่องราวเป็นยังไง
เผื่อมันมันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาถอยรถแบบไหนยังไง
คือในอำนาจเนี่ยก็ถูกถูกจับแล้วแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะคะ
แต่ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของนายอำนาจแม่บอกว่ามันคือเรื่องขี้หมาจริง
ทะเลาะกันมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรและที่สำคัญก็ไม่ได้ทะเลาะกับนายอำนาจลูกแม่โดยตรงด้วย
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นมูลเหตุให้มีเรื่องกันได้
เหตุการณ์ที่มันมาถึงขั้นนี้ลูกก็มาเล่าให้แม่ฟังนะว่าฝ่ายเขาถูกกระทำก่อน
คือถูกฝั่งนายนโรดมอะถมน้ำลายใส่ก่อนเขาก็เลยเหมือนกับเดือดอะ
แถมยังโดนตามมาหาเรื่องก่อนด้วย ลูกแม่ก็ไม่ได้อยากมีเรื่องด้วยหรอกก็พยายามจะถอยรถออก
แต่เพราะเอิญไอ้จังหวะถอยอะที่ว่าไม่อยากมีเรื่องด้วยเลยจะถอยรถออกมัน

ถอยไปชนคนเจ็บแล้วหลังจากเกิดเรื่องอะ
แม่ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วที่
พาน้าชายไปแล้วไปยิงปืนนั่นแหละแม่อันนั้นคือยังไง ไม่มีอะไร พาไปช่วย

ยังไงก็ไม่รู้รถมันเกิดถอยหลังไง
ไม่ตั้งใจ อันนี้มั่นใจมั่นใจ

โมโหก็จริงแต่หนูอยากรีบกลับบ้านเลยไม่อยากให้มีเรื่อง
คือแม่ก็ตอบได้ตามข้อสันนิษฐานของคุณแม่แหละจริงคนที่ตอบได้จริงก็ต้องเป็นนายอำนาจนะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันถอยอีท่าไหนมันพลาดยังไง แล้วมันพลาดสองครั้งเลยไหม ครับ
ชนครั้งนึงทับซ้ำครั้งนึงแต่ก็เชื่อว่านายอำนาจคงจะให้การกับตำรวจไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ทางคดีเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาในอำนาจฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนนายนพดลโดนแจ้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็พรบอาวุธปืนก็คือพกพาอาวุธปืนนะคะ
แต่จริงอาการน้องเห็นบอกว่าสาหัสเดี๋ยวอาจจะต้องรอใบรับรองแพทย์
ถ้าใบรองแพทย์เขามีการระบุมาว่าสาหัสก็อาจจะต้องมีการเพิ่มเข้าไปในสำนวนคดี